ผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่สลดหดหู่เหลือเกิน

หลานชายคนหนึ่งเมานะครับเมาแล้วก็ไปขอเงินยายยายอายุแปดสิบสี่แล้ว

ขอเงินยายจะไปซื้อเหล้าอีกไม่ได้เงิน

โมโหยายเอาไม้เนี่ยกระหน่ำตียายจนยายเสียชีวิตนะฮะ

เสียชีวิตอยู่กลางลานบ้านที่ขอนแก่นนะครับ คุณยายที่เสียชีวิตชื่อคุณยายลอย
นามสกุลประสมพลอายุแปดสิบสี่ปี นี่ฮะบ้านอยู่ที่บ้านโนนศรีสวัสดิ์
ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
คือช่วงที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยจากการชนะสูตรเบื้องต้น
พบว่าที่หน้าอกของคุณยายนี่ยุบแบบผิดรูปเลยนะครับ
มีรอยช้ำตามแขนขาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ตำรวจสพน้ำพองมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุ เป็นหลานชายแท้

คนนี้นะฮะ นายอัธพลหรือว่านายออยอายุยี่สิบแปดปี
นั่งอยู่ที่ใต้ถุนบ้านนั่นแหละนี่ฮะ แถวแคร่เนี่ยฮะแล้วก็มีไม้คานที่หักสองท่อนที่ใช้ก่อเหตุ
กับท่อนเหล็กที่หักงอตกอยู่ในพื้นที่บ้านด้วย
ตอนที่ตำรวจไปคุมตัวนี่ยังเมาอยู่เลยนะครับพูดจาวกวนนะบอกไม่ได้ทำร้ายยาย
แต่พยานที่เห็นเหตุการณ์นี้เยอะเหลือเกินนะฮะตำรวจก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดี
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ขอนแก่นนะครับ
ซึ่งพบว่าที่สพน้ำพองวันนี้ ในออยผู้ต้องหาถูกคุมตัวออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา
มาสอบปากคำเพิ่มเติม ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามถึงสาเหตุที่ก่อเหตุนะฮะ
ทำร้ายยายจนเสียชีวิตออยนี่บอกด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยนะฮะ
เนี่ยเขาบอกเขาเบื่อยาย ยายชอบดุด่า ก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้ามานะ
พอจะไป ขนข้าวยายก็ด่าก็เลยใช้ไม้เนี่ยตียายเข้าไปแล้วกระทืบซ้ำด้วย
แต่ตอนนั้นเขาบอกเขาก็ไม่ได้สติเพราะเมามาก แต่ที่ทำลงไปเพราะว่าความโกรธล้วน
ถามว่าอยากขอโทษไหมเขาบอก จะขอโทษยังไงพอเขาเขาบอกอยากขอโทษ
เราถามว่าจะขอโทษยังไงเขาไม่ตอบนะฮะ
ขึ้นหัวเขาเป็นใจเขากันนะ ก็กระสูนไหมครับ ทั้งกินเหล้ามากครับ ก็เอาไม้แล้วครับตีครับ จักเทื่อ ก็หลายเทื่ออยู่ครับ
ยอมแล้วยอมแล้วครับ แต่เขาก็ยังตีว่าศูนย์ อยากขอโทษญาติอยากขอโทษเราอยู่ที่บอก ครับ ก็อยากอยู่แล้วครับ ว่าทำไมขอโทษ ส่วนที่

คุณภูริพัฒน์นี่ฮะต้องช่วยพยุงไปนะครับไปดูจุดที่เกิดเหตุที่เป็นกระท่อมนะฮะอยู่กลางเถียงนาท้ายหมู่บ้าน จุดที่คุณยายลอยถูกหลานชายคือ นายออยเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิต ตาปั่นบอกว่าอย่าง นี้ฮะ เมื่อวาพยายาม ความแม่นนะ ทั้งผม นนี้ช่วงเที่ยงเที่ยง ตัวตากับยายเนี่ยนั่งอยู่ที่เถียงนา
ปกติอายุก็แปดสิบกว่ากันแล้วนะอยู่หลานชายก็คือในออยขับ
หมู่บ้าน แต่ว่ายายลอยเนี่ยแกห้ามแกบอกอย่าเอาไปนะอย่าเอาไป
นะเพราะถ้าเอาไปเนี่ยจะเอาไปขายนี่ฮะแกเลยไม่ให้เอาไป เพราะว่า
หลานชายเนี่ยที่จะมาขนข้าวไปเนี่ยคือจะเอาข้าวไปขายแล้วเอา
เงินไปซื้อเหล้า แล้วก็หยิบท่อนเหล็กที่เป็นไม้ค้ำยันของยาย
เนี่ยฟาดลงที่แคร่ นี่ฮะแล้วก็บ่นหลานชายด้วยทำให้ในออยเนี่ยไม่พอ
ใจ ไปดึงตัวยายลอยมานะฮะจนร่วงลงจากแคร่แล้วใช้เท้าเหยียบ
ก็เจ็บแล้วนะนอนแบบคุดคู้ด้วยความทรมานด้วยความเจ็บปวด
แล้วในออยเนี่ยยังขู่บังคับสั่งให้ยายนอนหงาย
พอยายนอนหงายก็ใช้เท้าเหยียบที่แขนทั้งสองข้าง
แล้วไปคว้าไม้คานที่อยู่แถวนั้นมาทุบตีตามร่างกายของยายอีก
คือคุณตาปั่นแกบอกว่าตอนนั้น
ยายลอยเนี่ยนะก็พยายามร้องขอชีวิต
หันมาเรียกสามีก็คือตะปั่นบอกช่วยด้วยช่วยด้วยนะ
แล้วก็ตะโกนบอกอย่าฆ่ายายอย่าฆ่ายายพ่อใหญ่ช่วยฉันด้วย
แต่ตะปั่นแกบอกแกเดินลงจากเถียงนาไปช่วยไม่ได้จริง

แล้วแกก็เป็นลักษณะแขนขาไม่ค่อยมีแรง
ก็ได้แต่ตะโกนบอกหลานชายบอกให้หยุดให้หยุด
แต่หลานก็ไม่หยุดนะฮะ ยังทำร้ายยายลอยแบบไม่ยอมหยุดเลย
โดยเฉพาะการกระทืบที่หน้าอกจนยายลอยแกแน่นิ่ง
หมดสติแล้วก็เสียชีวิตไป
คุณตาปั่นนี่ฮะ คุณตาปั่นแกบอกว่า
ออยหลานชายนี่เป็นคนโมโหร้ายมาก
เล่าไปแกก็ร้องไห้ไปเนี่ยฮะ
ร่องรอยที่ขาที่แข้งของแกแกบอกว่า
เวลาในออยหลานชายเมาเหล้าเนี่ย
ชอบดุด่าแล้วก็ทำร้ายตากับยายเป็นประจำ
นี่เห็นไหมบ้านในหมู่บ้านนี่มีนะ

เพราะว่าถ้าอยู่บ้านเวลาหลานชายเมาเนี่ย
ดุด่าทำร้ายตากับยาย

ยายลอยแกก็หาข้าวให้หลานชายกินทุกครั้งนะ
เสียใจมากที่วันนี้ทำร้ายกันถึงตาย

และที่สำคัญก็คือคุณตาปั่นแกบอกแกเสียใจมาก

แล้วก็บอกว่าไม่มีทางที่จะโอโหสิกรรมให้กับหลานชาย
อยากจะให้ตายตกไปตามกัน
เยี่ยบพี่แล้ว

พ่อใหญ่พ่อใหญ่

ส่วนศพของยายลอยนะครับตอนนี้ครอบครัว
คือลูกหลานก็ร้องไห้กันทุกคนแล้วครับ
รับไม่ได้ที่ยายลอยถูกหลานชายแท้เนี่ยฆ่าตาย
นี่ฮะโดยเฉพาะลูกสาวของยายลอย
แล้วก็เป็นแม่ของในออยคนก่อเหตุ
ตอนที่ศพของแม่ส่งมาถึงวัดก็ไปจุดทูบบอกแม่
บอกว่ามาถึงวัดแล้วนะแม่นี่นะฮะ
เธอเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าเธอเนี่ยต้องไปทำงานก่อสร้าง
เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วก็ให้ ลูกชายเนี่ยอยู่กับตายายมาตลอด
ตากับยายเขาก็เลี้ยงดูมา ลูกเนี่ยพอโตขึ้นมาก็ชอบดื่มเหล้า
แล้วชอบขอเงินยายไปซื้อเหล้าทุกครั้งยายก็ให้นะได้ไปทีนึงเนี่ย
สามร้อยห้าร้อยก็มีหลักพันก็มีค่ะบางทีมีเงินอยู่เยอะ
เอาไปหลักหมื่นก็ยังต้องให้เพราะติดเหล้าไม่อย่างนั้นจะทำร้าย
คือลูกนี่ติดเหล้าคือถามว่าติดขนาดไหนที่คุณภูริพัฒน์ถามนะ
แม่ของนายออยบอกก็เอาเป็นว่าลูกชายไม่ดื่มเหล้าเฉพาะตอนนอน
คือไม่ดื่มเหล้าแค่ตอนนอนหลับอะ ก็คือดื่มตลอดเวลาว่างั้นเถอะ
แล้วเมาทีไรเนี่ยโอ้โห ญาติพี่น้องตายายใครอยู่ใกล้เนี่ยโดนหมด
เคยแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็มาเอาตัวไป
พอสงบสติอารมณ์ได้ก็ปล่อยกลับมาที่บ้าน แล้วมันก็วนอยู่อย่างเนี้ย
แม่บอกไม่รู้จะเสียใจแบบเสียใจจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ
พยายามถามลูกชายว่าไปทำยายทำไมทำยายทำไมลูกก็ไม่พูด
โดยเธอยืนยันว่าจะไม่ไปประกันตัวลูกชายนะฮะ
และจะไม่ให้ลูกเนี่ยกลับมาเหยียบที่บ้านอีกขอตัดแม่ตัดลูกกันเลย
แทนยายล่ะแม่ยังไง

สำหรับวิรกรรมของในออยนะฮะ
คนที่ก่อเหตุฆ่ายายเนี่ยทางครอบครัวบอกว่าเคยขู่ฆ่าคนในครอบครัวมาแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นที่ระอาของคนในหมู่บ้าน
โดยลูกสาวคนโตของตะปั่นกับยายลอย
เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าพ่อกับแม่มีลูกสิบ สองคนเออ
เสียชีวิตไปแล้วห้ายังมีชีวิตอยู่เจ็ด
พ่อกับแม่เนี่ยมีที่นาอยู่ร้อยกว่าไร่
ก็แบ่งให้เป็นมรดกให้กับลูกหลาน
ครอบครัวก็ ไม่คิดว่านาที่ยายออยที่ ในออยพูดมาตลอดว่าจะฆ่ายายลอยฆ่าตาปั่นอะไรพวกนี้เนี่ย
เรื่องที่ว่าจะเอาครอบเอาที่นงที่อะไรพวกนี้จะเป็นความจริง
พูดมาตลอดว่าจะฆ่าสามศพให้หมดครอบครัว
จะได้ได้มรดกคนเดียว
เพื่อนบ้านบอกว่าในออยอารวาสด่าคนในบ้านจนชาวบ้านชินชานะครับ
ก่อนเกิดเหตุเห็นนั่งดื่มเหล้าที่ร้านค้ากลางหมู่บ้าน
ยังเตือนว่าเออเวลาเมาอย่าไปทำอะไรญาติพี่น้องนะเขาก็ยังรับปากอยู่
ได้ยินเสียงร้องดังโวยวายเกิดขึ้นเป็นเสียงของนายออย
ถ้าที่ตะโกนบอกถ้าอยากตายจะจัดให้เนี่ยเขาตะโกนตอนที่เขาทำร้ายยายเนี่ยฮะ
แล้วเขาก็มาดูกันแต่ก็ไม่ชันแล้วนะครับคุณยายเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนทางคดีนะครับพันตรวจเอกพรศักดิ์งามดีภูมิกับการ
มาจากการเมาสุรานะครับ ส่วนเรื่องสารเสพติดตรวจร่างกายของผู้ต้องหาแล้วไม่พบสารเสพติดนะฮะ แต่มีประวัติ ไม่มีนะคะ
ถูกจับคดียาเสพติดเมื่อปีหกสอง พอพ้นโทษออกมาก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะจากนั้นตำรวจแล้วก็
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ไปสุ่มตรวจปัสสาวะคนในหมู่บ้านก็ตรวจมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ปีหกสี่จนปัจจุบันที่ก่อเหตุล่าสุดเมื่อวาน พบว่าในออยไม่ได้ยุ่ง
เกี่ยวกับยาเสพติดแต่ดื่มเหล้าหนักมาก แล้วเวลาเมาก็จะคลุ้มคลั่งโวยวาย
นะเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีนะครับ เดี๋ยวจะส่งตัวไปฝากขังที่ศาล